มาติดตามอาการของคุณเมฆวินัยไกรบุตรกันหน่อย
หลายคนก็อาจจะสงสัยนะโรคที่เกิดขึ้นกับคุณเมฆโรคอะไรกันแน่
มีตุ่มน้ำพองเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็โอ้โหปากแห้งปากแตกนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญถือว่าทรมานสำหรับคุณเมฆมาก
น้ำหนักลดจนเหลือ หกสิบสาม กิโล
คือผมนั้นหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง นะฮะคุณเมฆจริงพี่เมฆเขาตัวใหญ่กว่าผมอีกนะ

แล้วสุขภาพจิตพี่เมฆบอกว่าต้องตื่นมาตีสองแล้วมาส่องตัวเองดูในกระจกแบบนี้

น่าเห็นใจจริงนะเพราะว่าพี่เมฆก็เป็นคนมีความสามารถนะ

แล้วต้องมาอยู่ในสภาพร่างกายแบบนี้
ตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญแต่เราก็เชื่อว่าน่าจะมีความหวังนะคะ
ใช่นะครับเพราะว่าอาการของพี่เมฆดีขึ้น
ได้รับการดูแลจากทางคณะแพทย์นะครับ
ก่อนหน้านี้สั่งไม่ให้มีใครไปเยี่ยมนะครับคืองดเยี่ยม
แต่ตอนนี้โอ้โหพี่ป้าน้าอาแล้วก็หลายคนญาติของพี่เมฆ
เข้าไปเยี่ยมแล้วพี่เมฆมีกำลังใจดีนะครับ
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงกับคุณหมอของโรงพยาบาลจุลาลงกร
ปรากฏว่าพี่เมฆก็พูดติดตลกตั้งแต่แรกเลยนะ
ไปฟังบรรยากาศของการแถลงกันก่อนเลยฮะ เพราะมันมีข่าวลือหลายๆข่าวเท่าที่ผ่านมาว่า ไปแล้วบ้างนะครับ ยังไม่ตาย กำลังจะไปเร็วๆนี้บ้างอีกหกวันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเภทหมอยันหกวัน
นี่ฮะก็เห็นรอยยิ้มของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับ

ถือว่าเป็นการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการของนักแสดง

ตัวโรคตุ่มน้ำพองเป็นครั้งที่
สองนะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรนะครับ
ก็เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้นะครับทีมแพทย์ได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงอาการ
แล้วก็แนวทางการรักษาจากอาการป่วยของคุณเมฆวินัยไกรบุตร
โดยศาสตราอาจารย์ดรนายแพทย์ประวิทย์อัศวนล
หัวหน้าสาขาวิชาตจวิทยาภาควิชาอายุราศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วก็ฝ่ายอายุราศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย

โรคตุ่มน้ำพองหรือว่าชื่อทางการแพทย์นะ
โรคเพมฟิกอย หรืออาการป่วยตุ่มน้ำพองที่เกิดขึ้นนั้น
ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับไม่มีการแพร่เชื้อ
เกิดจากภูมิในร่างกายของเราเองที่ทำงานผิดปกติ
มักเกิดในผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นคนละโรคกับโรคพุ่มพวงนะครับ
รักษาด้วยการใช้ยากดภูมิซึ่งอาการของโรคจะค่อยสงบลง
กรณีของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนั้นอาการค่อยดีขึ้นตามลำดับนะครับ
เห็นได้จากรอยแผลเป็นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
พอหายดีรอยต่างๆทั้งบนใบหน้าทั้งบนร่างกายจะหายไปครับ
ตามที่ตอนมีคนโพสต์แรกๆก็มีคนโพสต์บอกว่าโรคนี้เจอน้อยมาก
ในประเทศไทยมีไม่ถึงสิบคนนะครับ
ก็เลยต้องไปทำการบ้านก็เลยไปรวบรวมสถิติ
คร่าวๆจากที่สถาบันใหญ่ๆอันนี้แค่ไม่กี่โรงนะครับ
เราเจอประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายต่อ ห้า ปี ซึ่งไม่น้อย
เป็นโรคที่พบบ่อยพอสมควรเรารู้จักมันดี
โรคนี้มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
ตัวพวกเราเองนะครับเราทุกคนตั้งใจรักษาให้ดีที่สุดนะครับ
คุณเมฆเองก็สัญญาว่าช่วงนี้จะพักผ่อนให้เต็มที่
แล้วก็อาจจะไม่โหมงานหนัก คุณเมฆไม่มีเชื้อโรค

เราน่ะแหละจะเอาเชื้อมาใส่คุณเมฆ
นี่ครับเราเห็นพี่เมฆวินัยไกรบุตร

คือก็ยังสดใสอยู่แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า
ได้พูดติดตลกไปบอกยังไม่ตายนะครับ
แต่ว่าพอแถลงข่าวไปเรื่อย
จากสีหน้าที่สดชื่นสดใสของพี่เมฆนะคุณ
พอถูกคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของพี่เมฆเอง
รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาเจ็บป่วยด้วยโรคแบบนี้นะครับ
พี่เมฆนะคุณโอ้โหเสียงสั่นเคลือตอบคำถาม
น้ำตาคลอเลยนะฮะบอกว่าเป็นการป่วยหนักที่สุดในชีวิต
แทบจะรับสภาพตัวเองไม่ไหวนะครับ

อาจจะไม่สามารถไปถ่ายทำต่อได้แล้ว
ยังมีอีกเรื่องที่กังวลมาก
คือเรื่องของการโกหกคุณแม่เรื่องอาการป่วยในครั้งนี้นะครับ
มายืนแก้ผ้าที่สน

มันมัน

โคลิเซียม ตะกรุดโทน
ถ่ายให้เสร็จ อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ผมต้องสารภาพ
ผมหลอกแม่ผม เกือบสองเดือน

ต้องไปกราบขอโทษแม่
จำได้ไหมฮะตอนนั้นที่คุณแม่ของพี่เมฆรู้ข่าว
แล้วก็ไปเยี่ยมโอ้โหสุดช็อกเลยนะ
คุณแม่บอกแบบร้องไห้อย่างหนักเลยนะครับ
ทางด้านของคุณเอ๋ออนชัญญาภรรยาของคุณเมฆวินัยนะครับ
ก็ได้เปิดเผยถึงช่วงที่สามีป่วยหนักก่อนหน้านี้
ว่ามีอาการจิตตกเครียดหนัก
ถึงขั้นอยากหันหลังให้วงการบันเทิง
ถึงขั้นเตรียมให้ภรรยาเตรียมขายที่ดิน

และแม้อาการของสามีจะดีขึ้นมากแล้วตอนนี้
แต่ภรรยาก็ยังภาวนาขอให้สามีหายดี
และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เขาก็เหมือนเป็นช่วงที่เขาจิตตกที่สุด

เนี่ยถ้าเขา เขากลับไปแสดงไม่ได้

ถ้าเขาแบบว่าทำงานไม่ได้นะให้ขายที่
มีที่อยู่ที่มีที่หลายที่
ก็คือทยอยขายที่แล้วแบบว่าเลี้ยงดูลูกนะ

ที่เขาบอกว่ามันเจ็บมันปวดมันแสบมันทรมานมันไม่ไหว

เพราะว่าพี่เมฆเป็นคนที่ทุ่มเทกันในทุกเรื่อง
ดังนั้นเขาจะไม่บ่นหรืออ่อนแอต่อหน้าเมียต่อหน้าลูกเลย

เขาจิตตกอะเขาก็คงแบบ
คิดว่าลูกเมียรังเกียจไหมอะไรไหม
เราอยากทำให้เขาเห็นว่ามันไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก
คือนอกจากไม่บอกเมียไม่บอกลูกแล้วนะครับ
อย่างที่คุณเมฆบอกไปก่อนหน้านี้ปกปิดคุณแม่มาโดยตลอด
พี่เมฆเขาบอกเหตุผลไว้แบบนี้
บอกว่าไม่อยากให้แม่รู้
ไม่อยากให้แม่เห็นอาการเขาในสภาพแบบนี้
คือคนเป็นแม่ก็ต้องรักแล้วก็เป็นห่วงเป็นกังวลลูก
ลูกเองก็เป็นห่วงความรู้สึกแม่ก็เลยไม่อยากจะบอก
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะอาการของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับ
ก็ หลายคนก็สงสัยเอ๊ะตกลงแล้วชื่อพี่เมฆวินัยอยู่
หรือว่าชื่อพี่เมฆหัสนัย
ก็เหมือนว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อแก้เคล็ดในช่วงของ ที่ประสบปัญหาตอนนี้นะครับ
ก็เลยมีสองชื่อนะพี่เมฆวินัยกับพี่เมฆหัสนัยนะครับ
ก็ตอนหลังเนี่ยทางญาติก็ได้มาเยี่ยมพี่เมฆแล้วนะครับ
มีคุณเอ๋เองภรรยานะครับมีหลานนองน้องนาป้าตุ้มนะฮะ
ที่พี่เมฆเขาโพสต์ในโลกโซเชียลของพี่เมฆเองนะครับ
บอกว่าญาติญาติมาเยี่ยมให้กินโจ๊กนะครับ
ปากอักเสบมากกลืนทางเดียวน้ำหนักเหลือ หกสิบสาม กิโลกรัมแล้ว
เป็นภาพของการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งโพสต์มาเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม
แล้วก็น้ำหนักลดแบบนี้ทำผมผอมเลยแต่ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่เป็นโพสต์เมื่อวันที่สี่กรกฎาคม
แล้วก็ล่าสุดมีโพสต์อีกอันมานะครับ
สำหรับพี่เมฆเนี่ยโพสต์เรื่องเกี่ยวกับการวิ่งนะ
บอกว่าเดี๋ยวหายแล้วจะไปวิ่งที่ไหนดีนะครับ
ก็ทำให้คนเข้าไป คอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจพี่เมฆเยอะลีนะครับ
เพราะว่าพี่เมฆบอกว่าอยากจะหันมาออกกำลังกายด้วยการวิ่ง
แล้วก็โพสต์ในกลุ่มวิ่งไหนดีพูดคุยภาษาวิ่ง
ซึ่งเป็นกลุ่มที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
แล้วก็ความรู้ต่างของผู้ที่รักในการวิ่ง
ในใจความที่ว่าจงมีศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำนะครับ
ผมมั่นใจผมจะลุกขึ้นกลับมาวิ่งกับเพื่อนได้อีกนะครับ

โอ้โหคนในโลกโซเชียลคนในโพสต์นะ
เข้าไปให้กำลังใจพี่เมฆเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่นั่งอ่านข้อความอยู่หน้าจอ
ขอชมภรรยาคุณวินัยน่ารักมาก
ชมว่าภรรยาแล้วก็ลูกน่ารักมาก
คอยให้กำลังใจกันแล้วก็ไม่ได้หนีไม่ได้ทิ้งไปไหน
มีภาพในโซเชียลนะที่คุณภรรยาใช่ไหมนอนอยู่กับคุณพี่เมฆค่ะ

ในภาวะที่ประสบกับวิกฤตทางสภาพร่างกายแบบนี้

ภัยไข้เจ็บนะผมว่านอกจากจะหายด้วยยา
ด้วยการรักษาแล้วหายด้วยกำลังใจนี่แหละนะครับ